คุณผู้ชมครับแน่นอนช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ
จากเป็นช่วงที่มีความสุขแล้วเป็นช่วงที่เราสูญเสียกันเยอะที่สุดด้วย
เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะก็มีรถทัวร์สายภูเก็ตกรุงเทพครับ
เสียหลักไปตกข้างทางทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บครับ
ส่วนที่โคราชนะครับหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์นี่แหละฮะ
เสียหลักไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างรถกระบะขับตามมาชนบาดเจ็บสาหัสครับ
เมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจโรงพักพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

ก็คือนายอำนาจเงาโพได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของนายประสิทธิ์
รัตนาชัยประเสริฐได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะก็แตกเลย
นายประสิทธิ์คนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างบอกว่าถูกรถจักรยานยนต์ของนายอำนาจนี่แหละชนท้ายบริเวณรถพ่วงข้างอย่างแรง
จนรถเนี่ยตกลงไปในคลองชลประธานขณะนั้นก็มีกระบะที่ขับตามมาด้านหลัง
เหยียบซ้ำไปเลยครับเหยียบซ้ำไปที่นายอำนาจที่ล้มอยู่บนถนนก่อนที่รถกระบะนั้นจะเร่งเครื่องและหลบหนีไปครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งไปเกิดที่ประจวบนะครับที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทัวร์สายภูเก็ตกรุงเทพพลิกคว่ำลงร่องระบายน้ำจนทำให้มีผู้บาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลือจำนวนมากทีเดียวครับ
เหตุเกิดก็บนถนนเพชรเกษมก่อนถึงหน้าโรงพักบางสะพานประมาณห้าร้อยเมตร
กู้ชีพกู้ภัยต้องระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่
เบื้องต้นก็ทราบว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถร่วมบริการบขศเดินทางออกจากภูเก็ตมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุบริเวณทางโค้งคาดว่าคนขับน่าจะมีอาการหลับในแล้วครับ
ทำให้รถนั้นพุ่งแหกโค้งตกลงไปร่องกลางถนนเป็นเหตุให้มียอดผู้บาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน สาหัส ห้า คน
และมีพระพิสุที่เดินทางมากับรถมรณภาพในจุดเกิดเหตุเพราะว่าถูกรถทัวร์ทับร่างเสียชีวิตเลยครับ
ตำรวจได้อายัดตัวนายประเสริฐเหลาล่างนะครับอ้างว่าเป็นพนักงานขับรถนะฮะแต่ว่าไม่มีเอกสารติดตัวแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเหมือนกันกระดูกหักหลายแห่งก็เอาไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีครับ
ตอนนี้สถิติอุบัติเหตุทางถนนของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรผ่านมา สอง วันก็คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยังไม่รวมเมื่อคืนเมื่อวานนะครับ ก็เกิดไปแล้ว หนึ่งพันห้าสิบสาม ครั้งมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบสอง คค่ะ อือฮึ นบาดเจ็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด คน ช่วงเกิดเหตุสูงสุดก็คือ ค่ะ
สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มและพฤติกรรมที่พบส่งผลให้เกิดอุบั
ติเหตุสูงสุดแน่นอนเมาแล้วขับ
แล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็อันดับที่สอง
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บสูงสุด

หก คน ค่ะ ก็คือเป็นสะสมนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
คือตอนนี้ยังรอของวันที่สามอยู่นะเจ็ดวันอันตราย
เดี๋ยวน่าจะรู้เนี่ยประมาณสักช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะแต่ก็